อีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะคราวนี้ก็แหมเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เหลือเกินนะคะ
กรณีญาติกับรถกู้ภัย คราวนี้เนี่ยรถกู้ภัยเนี่ยนะเขาบริการฟรีครับ
เขาก็จะเอาญาติที่เป็นเขาจะเอาผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
จากโรงพยาบาลเนี่ยกลับมาส่งที่บ้านแต่มันติดปัญหาเรื่องของการสื่อสารเส้นทางกันค่ะ
เพราะว่าทางญาติเองที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะไม่ได้ออกมายืนรอรถกู้ภัย
ก็เลยมีการเถียงมีการทะเลาะกันสุดท้ายกู้ภัยเขาบอกว่า
ถ้าเกิดว่าคุณมีตังค์ใช่ไหมงั้นผมเอาผู้ป่วยกลับ
คุณก็ไปเรียกรถที่มีตังค์มาแล้วก็มาเอาผู้ป่วยไปเองละกัน
เลยกลายเป็นประเด็นที่เกิดมาเป็นคลิปนี้นะ
ถูกต้องค่ะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ จอดรอให้โทรมาจะออกไปแล้วคุณมาถึงเนี่ยแล้วฉันจะออกไปทำไมฉันก็บอกทางไง ถ้ามาบอกทางก็บอกให้เลี้ยวไปทางนู้นเลย แล้วมาโวยวายเนี่ยทำไมถ้าคุณมีตังค์ทำไมคุณไม่ ฉันบอกที่ไหน
ยังไงเอาผมว่าอะไรคุณ ผมว่าอะไร อ้าวก็ใช่ไงก็โทร คุณก็ว่าฉันอยู่แบบแบบว่า ไปรับตั้งนานแล้ว
แต่อยู่นู้นก็ต้องเตรียมตัวสิครับ

ผมเนี่ยผมบริการฟรี ผมไม่ได้คิดตังค์อะไรเลยสักบาทเลย ผมอะใจผมอะรถผมฟรีอยู่แล้วอย่า
มาพูดกับผมว่าคิดตังค์นะคำว่าคิดตังค์อย่ามาพูดกับผม ทำไมก็ฟรีอะก็ผมบริการฟรีโรง ฉันว่าฟรีสิ

ผมไม่ได้ คุณอย่ามาทวงบุญคุณไม่ต้องมาทวง เอาเดี๋ยวนะครับ ผมทวงบุญคุณ
ประเด็นมันเลยเถิดไปถึงเรื่องของการเก็บเงินค่าบริการ

ใช่ค่ะแล้วมันก็กลายเป็นส่งผลกระทบกับผู้ป่วยเหมือนกันนะ
เรื่องนี้เนี่ยในเฟซบุ๊คทั้งโบ๊ทคนเคยทำดี
รวมถึงในเฟซบุ๊กปอนโครงการส่งผู้เสียชีวิตฟรีทั่วประเทศเนี่ย
เขาก็มีการโพสต์ค่ะในโพสต์นั้นที่ฉันเข้าไปอ่าน
คือเขาเขียนเอาไว้บอกว่าเรียกใช้บริการพวกผม
ไม่เคยที่จะปฏิเสธไกลแค่ไหนก็ไป
ผมทำงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนผมไม่ใช่ธาตุประชาชน
ผมบริการให้ฟรีพูดกับพวกผมดีก็ได้
ผมก็คนมีอารมณ์ได้เหมือนคุณ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคนก็วิภาควิจารณ์เยอะ

แล้วผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเดินทางไปหาผู้หญิงคนนี้
อยู่ในคลิปค่ะผู้หญิงคนนี้เป็นญาติของผู้ป่วยนะ
บ้านเขาอยู่ที่พื้นที่หมู่สิบเอ็ดที่ตำบลไร่หลักทอง
พนัฐนิคมชนบุรีไปเจอกับคุณเล็ก คนนี้เลยค่ะ
คนที่อยู่ในคลิปนี่แหละคุณเล็กก็เล่าให้กับเราฟังว่า
ผู้ป่วยที่ว่าคือพ่อของเธออายุแปดสิบสองแล้ว
ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกาะจันทร์
แต่ว่าเมื่อเย็นวันที่ สิบหก มกราคมเนี่ยนะ
ทางโรงพยาบาลติดต่อมาบอกกับญาติบอกว่า
ให้ทางคุณพ่อสามารถกลับมาพักฟื้น
รักษาตัวที่บ้านได้แล้วแล้วคุณเล็กก็เลยสอบถามไปยังโรงพยาบาล
ว่าเรื่องเกี่ยวกับการที่จะเอารถไปรับโรงพยาบาลบอกมาแบบนี้
บอกว่าตอนนี้ได้ติดต่อรถส่งผู้ป่วยไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ตอนที่จะย้ายคุณพ่อวัยแปดสิบสองปีกลับมาที่บ้านเนี่ยนะ
ปรากฏว่ามีหลานนั่งอยู่ในรถมาด้วย
หลานเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ชนบุรีนะคะเป็นคนภาคใต้
แล้วเพิ่งจะมาชนบุรีได้ประมาณสักสองสามวันเท่านั้นเอง
ทีนี้พอมาสองสามวันก็ไม่รู้ทางสิคะ
โทรศัพท์แล้วก็สอบถามเส้นทาง
ซึ่งทางตัวคุณเล็กเองเนี่ยพยายามที่จะขอคุยกับคนขับรถ
เพื่อที่จะได้บอกเส้นทางแต่คนขับรถเองก็ไม่ยอมรับไม่ยอมคุยโทรศัพท์ด้วย
คือให้พูดสื่อสารผ่านทางหลานที่เป็นคนใต้
ตัวเธอเธอก็บอกว่าพยายามแล้วในการที่จะบอกเส้นทาง
ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอหลานไม่รู้เส้นทาง
มันก็เลยติดปัญหาเรื่องของการสื่อสาร
ไปมาคุยกันอีกทีนึงพอบอกว่าอยู่ตรงไหนแล้ว
พอหลานบอกว่าตอนนี้อยู่ตรงแยกตรงนี้แล้ว
คุณเล็กบอกว่าอ้าวงั้นแปลว่าเลยมาแล้วถอยรถมาถอยรถมา

คนขับรถเองเขาก็ไม่พอใจ
เหตุการณ์นี้ก็ยอมรับแหละว่ามีอารมณ์กันทั้งสองฝ่าย
โกนใส่แบบนี้ทางคุณเล็กเองก็เกิดอารมณ์ค่ะ
ก็เลยโต้เถียงกันไปเอาฟังคุณเล็กค่ะ
ประสานงานกับเราคุณตวาดใส่เราในรถอะมาหาว่าเรา
เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเออเราไม่ได้ผิดอะไรแต่คุณไม่ประสานงานกับเราอะคุณใส่เรามา อะมันก็เกิดอารมณ์กันตอนนั้น เสร็จแล้วแฟนก็วิ่งรถออกไป วิ่งออกไปไปรับเขาที่หน้าปากซอยเขาเจอแฟนเราเปิดประตูมาก็ใส่แฟนเราอีกอ่า อ่าใส่มาเขาก็ยังไงเข้ามาเนี่ยเขาก็เตรียมไลฟ์สดเข้ามาแล้ว เราก็ไม่รู้หรอกตอนนั้นเราไม่รู้เนาะ
เพราะเราไม่คิดอะไรเราก็เออแค่เถียงกันนะ

ส่วนฝั่งทางคนขับรถคือเขาก็บอกนะ

เออเรื่องนี้ค่ะนายสะสมเส้งใช่
อาสาสมัครสมาคมสายทานสะพานบุญสาขาจังหวัดชนบุรีเขาก็บอกนะ
บอกว่าแจ้งให้ญาติที่อยู่ที่บ้านออกมารับผู้ป่วย
เพราะว่าไม่รู้ไงว่าบ้านอยู่จุดไหน
แล้วก็ยังบอกอยู่เลยบอกว่าให้ไปรอที่ปากซอย
แต่ปรากฏว่าญาติก็ไม่มารอที่ปากซอย
ก็เลยทำให้คนที่ขับรถขับเลยไป
และที่สำคัญออกซิเจนก็จะหมดแล้ว

ทางฝั่งคนขับรถเขาก็บอกว่าผมมาส่งฟรี
แล้วมันกลายเป็นเรื่องของการทวงบุญคุณ
แล้วพอญาติมาพูดบอกว่าจ่ายเงินก็ได้เนี่ย
ทำให้ทางฝั่งคนขับรถเขาก็เลยสวนกลับไปว่า
ถ้ามีเงินทำไมไม่เรียกรถบริการให้รถส่งฟรีทำไม
แล้วก็เลยกลายเป็นปิดรถแล้วก็ขับออกไปเลย
ทั้งที่คุณพ่อวัยแปดสิบสองปียังอยู่ในรถคันนั้น
มันก็กลายมาเป็นประเด็นไงคะคุณผู้ชม
เลยถามบอกว่าอ้าวแล้วที่เอาผู้ป่วยกลับออกมา
ไม่ได้เอาลงไว้ที่บ้านเนี่ยทำไมถึงทำแบบนี้
อาสาสมัครเขาก็บอกว่าตอนนั้นผมโมโห
ซึ่งตอนแรกจะเอามาฝากไว้ที่โรงพยาบาลพนัฐนิคมนะ
ท้ายที่สุดเขาก็เรียกรถอีกคันหนึ่งมารับให้ไปส่งที่บ้านแทน

คือเขากำลังจะบอกว่าท้ายที่สุดแล้วอะ
ให้อีกคันนึงมารับแล้วก็เอาผู้ป่วยไปถึงที่บ้านปลอดภัยดี
ก็เหมือนว่าพอขับไปขับมาก็คิดได้แหละ
เอาผู้ป่วยไปส่งบ้านเขาซะให้มันจบเรื่องซะ
แต่ทีนี้มันมีเหตุผลอีกรถเขายางรั่วอีก

ผมจำได้แค่ว่าเขาบอก
ผมบอกว่าผมบริการฟรีนะทำไมพูดจาแบบนี้
แทนจะพูดจาดีกับเรา
ยังบอกว่าไม่ต้องมาทวงบุญคุณเรื่องรถฟรี
แล้วก็มีปากมีเสียงกันอยู่พักนึงอะครับ
ผมก็โมโหตัดสินใจปิดรถเอาคนป่วยออกมาเลยครับ
แล้วผมก็เอาคนป่วยไปไว้ที่โรงพยาบาลพนัทครับ
เพื่อที่จะหาออกมาช่วยคนป่วยต่อ
แล้วพักหนึ่งผมก็เลยให้โทรหาประสานงานให้รถอีกคัน

เราก็เอา ผู้ป่วยไปไว้โรงพยาบาลพนัสเลย
ใช่ครับแล้วรถผมก็ยางรั่วด้วย
ผมก็เลยต้องจอดอยู่นั้น
ผมไปส่งฟรีแต่ญาติหาว่าผมไปทวงบุญคุณ

เคสไม่ว่าจะคนป่วยหรือว่าผู้เสียชีวิต
เราไม่ได้เรียกร้องอะไรทั้งสิ้น
นี่ทางฝั่งคุณสะสมเขาก็บอกว่าผมก็ขอโทษในเหตุการณ์นี้นะ

แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเงินทำไมไม่จ้างรถเอกชนมารับช่วงต่อ

อย่างที่บอกค่ะระหว่างที่ขับออกมา
ก็ติดต่อรถคันใหม่ตลอดเวลานะให้มารับ
แล้วระหว่างเคลื่อนย้ายก็ดูอาการผู้ป่วยอยู่ด้วย
ท้ายที่สุดก็มาส่งที่บ้านเหมือนเดิมไม่ได้คิดค่าบริการ
แต่คำถามมันคนวิภาควิจารณ์ว่าเอาทำไมเอาชีวิตผู้ป่วย
มาพ่วงอยู่กับความรู้สึกของคุณแบบนี้

เริ่มต้นมันจากเรื่องของการสื่อสารนะ

เรื่องนี้ค่ะนายจักริดแต่งตั้งนายกสมาคม สายทาน สะพานบุญ แล้วก็มีปากมี เสียงกันอยู่
พูดย้ำนะบอกว่าทางสมาคมเองมีรถรับส่งทั่วประเทศฟรี
ไม่คิดค่าบริการแล้วก็ให้บริการลงศพด้วย
เนื่องจากได้รับเงินบริจาคจากผู้ใจบุญมาอย่างต่อเนื่อง

ตัวของคุณสะสมเขาบอกว่าเขาขึ้นกับคำว่าทวงบุญคุณ